ตอนนั้นเนี่ยก็คือเอาล่ะขโมยเข้าใจ
แต่ทำไมต้องใส่กางเกงในขโมย

ทำไมใส่กางเกงในตัวเดียวเดี๋ยวเขาจะให้ข้อมูลเรื่องนี้นะครับ
เหตุการณ์ย้อนไปเกิดตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคมศีรษะเกลียน
กางเกงในตัวเดียวตอนนั้นได้เนื้อวัวเอาเนื้อแบบก้อนใหญ่นะสิบกิโลกรัม
ได้ลิ้นวัวไปอีกสองกิโลกรัมเอาไปกินเนี่ยอิ่มแปร่แน่นอน
ยังไม่พอยังหยิบเงินอีกสามพันห้าร้อยบาทติดมือไปด้วย
เจ้าของฉุนจัดเลยตั้งรางวัลนำจับ ห้าพัน บาทสุดท้ายแล้ว
ตำรวจตามจับตัวได้เพลินชื่อชื่อคนร้าย
นายเพลินหนูบุญมีอายุสามสิบแปดปีเขาบอกทำไปเพราะเขาหิว
ไม่มีงานไม่มีเงินแต่เขาบอกเขาเป็นคนดีนะ
อะไรนะเพลินเป็นคนดี
คือเอาเนื้อเสร็จแล้วไปปรุงอาหารแล้วไปแจกจ่าย
ให้กับคนเร่ร่อนแถวนั้นที่เขาตกงานด้วย
เพิ่นบอกอย่างนี้ขโมยนะเข้าใจนะครับ
แต่ทำไมต้องใส่กางเกงในตัวเดียวเพราะเพลินสะดวกแบบนี้
ใส่แล้วมันอุ่นใจจะเข้านอกออกในมันมีความสบายใจ
ด้วยกางเกงในตัวเดียวจริงฟังจากเพลิน

ตำรวจก็นำตัวเพลินไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านขายเนื้อนะฮะ

ที่นั่นในจุดที่เข้าไปเข้าไปใต้หลังคา
แล้วพอไปเจอเจ้าของร้านก็ต้องก้มกราบเจ้าของร้าน

ก็ไม่เอาผิดอะไรนะแต่ว่านี่คือคดีอาญา
ดังนั้นเจ้าของจะไม่เอาผิดก็ยังมีความผิดอยู่ดีนะฮะ

แล้วเจ้าของร้านเนี่ยก็มอบเงิน ห้าพัน บาท
ฝากพี่ตำรวจไปให้กับคนที่แจ้งเบาะแส
อันนี้คนจริงมอบจริง ห้าพัน บาทนะครับ
สุดท้ายก็ปิดคดีได้โจรกางเกงในอุดรธานีครับ
ค่ะ พาไปดูลุงพลป้าแตนหน่อยนะคะ
ไม่ดูแลเรื่องของคดีความปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการนะครับ